เป็นความรักที่พอมันไม่สวยงามแล้ว
บางคนก็ถึงขั้นกับต้องการเอาชีวิตอีกคนนึง

เป็นคดีที่ลูกเขยต้องบอกว่าเป็นลูกเขยโหด

แต่ว่าตัวเองนั้นอาการสาหัสนะครับ
ล่าสุดญาติญาติก็เดินทางไปรับศพทั้งสองคน
ก็อยู่ในบรรยากาศที่โศกเศร้าทีเดียว
เมื่อวานนี้ครับครอบครัวของนางสาวธัญมาศธนามศรี
แล้วก็นายสัมพันธนามศรีที่ถูกนายชัยพรชาวนกมล
ซึ่งเป็นสามีของผู้ตายแล้วก็เป็นลูกเขยของผู้ตายด้วย
ยิงเสียชีวิตในโรงพยาบาลนครปฐม
วันนี้ญาติญาติก็เดินทางเข้าไปรับศพ
เมื่อวานนี้นะฮะญาติเดินทางไปรับศพที่กลุ่มงานพญาธิวิทยา
กายวิพากษ์โรงพยาบาลนครปฐม
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดโพนราชสัทธาธรรม
ที่อำเภอบางเลนครับเป็นบ้านเกิดของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
หลังจากที่แพทย์นิติเวชของโรงพยาบาลทำการผ่าชนสูตรพลิกศพทั้งสองคนอย่างละเอียด
เพื่อพิสูจน์หาสาเหตุการณ์ตาย
แล้วก็เอาไปประกอบสำนวนคดี
โดยเจ้าหน้าที่ก็นำแม่ของนางสาวธัญมาศไปจุดทูบ
เชิญดวงวิญญาณของทั้งสองคนออกจากโรงพยาบาล
โดยทันทีที่แม่นั้นเห็นร่างทั้งสามีทั้งลูกสาว
คุณผู้ชมแน่นอนดูบรรยากาศก็ร้องไห้โฮนะฮะ

สูญเสียคนที่รักพร้อมกันทั้งสองคน
โดยมีญาติคอยประคองเอาไว้ก่อนที่
จะนำร่างของทั้งสองคนขึ้นรถตู้
แล้วก็เดินทางไปยังวัดโพมราชสัทธาธรรมทันที
ทีมข่าวก็ไปนั่งพูดคุยกันกับแม่ของผู้ตาย

ลูกสาวเป็นคนที่ไม่พูดคุยเวลามีปัญหาอะไรกับสามีนะฮะ
แต่ที่ตัวเองรับรู้ก็คือ

เพราะว่านายชัยพรคือสามีเนี่ย

สอนพิเศษทั้งที่ร่างกายของลูกสาวเจ็บป่วย
ทำให้นายชัยพรขาดรายได้จากการสอนด้วย

เขาเปิดโรงเรียนสอนพิเศษ

เขาเปิดติวเตอร์เป็นติวเตอร์ด้วยกันเนี่ยมีเด็ก
มาเรียนเยอะแยะเลยแต่ทีนี้หลังจากนั้น

พอป่วยก็สอนไม่ได้พอสอนไม่ได้รายได้ก็ลดลง

มีรายได้คือฝ่ายสามีเอง

ให้จับเงินเลยก็ว่าได้แม้แต่บาทเดียว
ซึ่งคิดว่านี่แหละอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้

ไปฟังเสียงของของแม่ของผู้เสียชีวิตหน่อยนะฮะ หลานเราเนี่ย ไปได้วันไม่ต่ำกว่าสี่ห้าพัน ใช่กิ๊กกิ๊กเป็นคนคนที่หาผักคือกิ๊ก เออ สี่ห้าพัน เชื่อว่าเล่นการพนันเพราะอย่างอื่นไม่มีหรอก แต่ว่ากิ๊กไม่มีสิทธิ์ได้จับเงินแม้แต่บาทเดียวเลยพี่ ขนาดของที่ไปเยี่ยมกิ๊กยังไม่มีสิทธิ์กินเลย เออเออ
เก็บหมดถ้าจะกินมันก็ต้องขออนุญาตก่อน
โอ้โหทำไมขนาดนั้นแล้ว

ก็นานหลายปีแต่เมื่อก่อนเขาก็ไม่เป็นอย่างนี้นะพี่

กิ๊กเป็นคนไม่พูดอะไรก็นำคือง่ายๆกิ๊กอะคิดไปก็มีอะไรในเสื้อผ้าแค่

อีกหกร้อยอยู่สมัยไหนไม่รู้ใช่ไหมแต่โอเค
มีสิทธิ์จับเงิน คือทำงานเสร็จคือคนเก็บเงินคือมันไม่ใช่กิ๊ก

ทางด้านของแพทย์ก็คือนายแพทย์
สุนัยจันฉายรองภูมิในการ
อาการโดยรวมนั้นยังคงสุดหนักลงเรื่อย
หลังจากที่ออกจากห้องผ่าตัดเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน

ทำให้ทีมแพทย์ยังคงต้องเฝ้าอาการนาทีต่อนาที
พร้อมกับให้ยาปฏิชีวนะรักษาอาการแล้วก็ช่วยชีวิตอย่างเต็มที่
ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถให้ญาติเข้าไปเยี่ยมได้
ส่วนร่างอันไร้วิญญาณของทั้งสองคน
ญาติก็นำไปสวดอภิษฐรรมที่วัดโพราชสัทธาธรรมที่บางเลน
นครปฐม เจ็ด วันก่อนที่จะชาปนกิจวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้